ส่วนเรื่องของคดีฆ่าหันศพของแก๊งนางสาวเปรี้ยว
แก๊งฆ่าหันศพเคยเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีความคืบหน้าของคดีนะครับ
เมื่อสารจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานโจทย์นัดแรก

ผู้ต้องหาทั้งหมดคดีนี้มีห้าคนด้วยกัน
คนถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะครับ
วันนี้ก็ถูกเบิกตัวมานะครับ
มีนางสาวปริยานุษย์โนนวังชัยหรือเปรี้ยว

นางสาวกวิตาหรือว่าเอิญ
นางสาวอภิวัลหรือแจ้นายวะสินหรือนิว
และนางสาวจิดารัฐหรือเบนส์นะฮะ
ผู้ต้องหาสี่คนเปรี้ยวเอิญแจ้นิวถูกตั้งข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
เบิกตัวจากที่คมขังไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
ก็มีเบนส์นะครับที่ถูกตั้งข้อหารับของโจรเท่านั้นนะครับ
สารให้ประกันตัวไว้ระหว่างต่อสู้คดี

คือถูกข้อหารับของโจรเท่านั้น

แต่ว่าเป็นผู้ที่รับซื้อโทรศัพท์ของผู้ตายนะครับ
ก็คือนางสาววาริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋ม

ทั้งห้าคนตกลงวันนี้
นางสาวเปรี้ยวปฏิเสธข้อหาฆ่า
นางสาวริสรากลิ่นจุ้ยหรือแอ๋มสารภาพเพียงข้อหาทำร้ายร่างกายเท่านั้น
ส่วนเอิญรับสารภาพในข้อหาร่วมกันทำลายศพ
เบนส์รับสารภาพข้อหารับของโจรจากเดิมปฏิเสธข้อหานี้นะครับ
ส่วนแจ้รับสารภาพข้อหาร่วมกันทำลายศพ
และเสพเมดแอมเฟตามีนและนายวศิลป์หรือนิว
สารภาพร่วมกันทำลายศพเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่มีใครสารภาพเรื่องการฆ่าน้องแอ๋มเลย
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการสืบพยานนะครับ
ก็เป็นการสืบพยานนัดแรกก็ต้องมีการนัดกันสืบพยานนัดต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีของเบนส์ที่กลับคำให้การเป็นรับสารภาพเรื่องการรับของโจรนะครับ
เบนส์ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากสืบพยานนัดแรกเสร็จนะครับ
บอกว่าก็ยอมรับผิดในข้อหารับของโจรนะฮะ
โดยได้รับคำตอบสั้นที่นักข่าวถามก็คือต้องการให้เรื่องจบเร็ว
ส่วนทนายความที่เป็นทนายความในส่วนของแจ้นะครับ

กรณีของเบนส์ที่รับสารภาพข้อหารับของโจรนะครับ
เนื่องจากพิจารณาแล้วเป็นคดีโทษไม่สูง
ก็อาจจะกลายเป็นโทษเบาถ้ารับสารภาพนะครับ
แต่ก็ยังมีสถานะเป็นจำเลยในคดีนี้อยู่
เนื่องจากศาลจะพิพากษาตัดสินคดีนี้
ในส่วนของกระบวนการทั้งหมดร่วมกันทั้งห้าคน
ส่วน คุณเบ้นเนี่ยเขามอบตัว
แล้วเขาก็รับสารภาพแล้ววันนี้

ศาลก็ บอกว่าให้รอตัดสินพร้อมกัน
โน่นแหละเสร็จคดีเสร็จพร้อมกันหมด
เขาก็จะตัดสินว่าคนที่
จริงเขาก็น่าจะรับสารภาพตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละ
เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ
มาร่วมฆ่า เขาก็น่าจะรับไปได้เลยแล้วก็จะได้เสร็จไป
ช่วงบ่ายก็เป็นการสืบพยานในฝ่ายของโจทย์นะฮะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เก้านาฬิกาสามสิบนาที